พูดถึงการทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่ทำงานอย่างเต็มที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
วันนี้ก็ไม่ได้มีขีดจำกัดด้วยนะคะว่าจะยุติการปฏิบัติงานเมื่อไหร่
ชาวจังหวัดเชียงรายเร่งช่วยทำงานเหมือนกัน
ก็คือเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ต่าง
ที่จะเดินทางจากกรุงเทพมหานครรวมทั้งพื้นที่อื่น
แล้วก็จะบินไปลงที่สถานีขออภัยนะคะที่สนามบินจังหวัดเชียงราย
ชาวจังหวัดเชียงรายเขาเอารถตู้ไปรับอำนวยความสะดวก

รวมทั้งเรื่องของน้ำเนี่ยที่เขาบอกจะไหลลงเข้าไปในถ้ำเนี่ย
ประชาชนซึ่งอยู่ที่ที่ใกล้เคียงเขาก็ไปช่วยกั้นน้ำ
ไม่ให้น้ำลงไปเติมในถ้ำเหมือนกัน
เพราะว่ามีทวิตเตอร์ของชาวเชียงรายคนหนึ่งนะคะ
บอกว่าชื่อน้องขวัญโพสต์ข้อความไว้ที่ทำให้หลายคนเนี่ย
ทวิตต่อไปเรื่อยรีทวิตต่อไปเรื่อย
ข้อความนั้นบอกว่าบ้านเราอยู่ใกล้บริเวณถ้ำ
เช้านี้พ่อหลวงประกาศให้ทุกคนไปช่วยกันกั้นน้ำ
เพราะน้ำห้วยแร้งไหลไปหาถ้ำหลวง
ก็คือชื่อว่าห้วยแรงนะคะแต่น้ำไม่ได้แรงนะคะ
มันจะไปสมทบกับน้ำอยู่ในถ้ำหลวง
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จน้องขวัญบอกว่าทางหมู่บ้าน
ก็จะไปกั้นน้ำไม่ให้ไหลลงไปในถ้ำหลวง
ให้ไหลมาทางบ้านเราแทน
คุณผู้ชมประโยคนี้ให้ไหลมาทางบ้านเราแทน
นี่เป็นน้ำใจนะคะของชาวจังหวัดเชียงราย
จากน้ำใจแล้วมันทำให้เห็นความเสียสละด้วยค่ะคุณ
คือยอมให้มาท่วมที่บ้านเราแทนให้มาไหลผ่านที่บ้านเราแทนนะคะ
จากนี้ยังมีคนที่ทวิตภาพการทำงานผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
เพื่อสกัดกั้นน้ำจากผาหมีเข้าสู่ถ้ำหลวง
เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้และชาวบ้าน
กำลังช่วยกันใช้จอบขุดดินวางก้อนหินบนลำทานเป็นการเบี่ยงทางน้ำ

ชาวเน็ตได้โพสต์โพสต์นี้นะคะได้เห็นโพสต์นี้ชื่นชมค่ะ
น้ำใจของชาวจังหวัดเชียงรายที่พยายามทำทุกอย่างที่สามารถทำได้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิตที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงได้อย่างสะดวก
และให้เร็วที่สุดเพราะอุปสรรคที่สำคัญยืนยันมาตลอดนะคะ
อุปสรรคที่สำคัญในขณะนี้คือน้ำค่ะ